สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนปี สี่ นะครับ
เรามีเรื่องราวของการบริหารจัดการเงินทองและการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากกันครับ
วันนี้นะครับอยากจะน้อมนำเอาแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
มีหลายเรื่องทีเดียวที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับเรื่องของการวางแผนเงินทอง

อย่างเช่นแนวทางในการทำฝนหลวงนะครับ
จะปรับใช้ได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกัน
ส่วนช่วงนี้ไปติดตามหลากหลายช่องทางที่จะพบกับรายการของเราได้ผ่านโซเชียลมีเดียครับ ทั้งทาง Facebook พิมพ์คำว่ารายการรวยหุ้น กดไลค์และ Follow จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุน หรือจะเข้า YouTube พิมพ์คำว่ารวยหุ้นรวยลงทุน เพื่อติดตามรายการย้อนหลัง อย่าลืมกด subscribe จะได้ติดตามรายการแบบทันท่วงทีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม หรือถ้าชอบคุยไลน์
เพิ่มเพื่อน โดยค้นหาชื่อแอดรวยหุ้น เพื่อสร้างความมั่งคั่งไปกับพวกเรา สาม คนในรายการรวยหุ้นรวยลงทุน

ไทยได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปด้วยล่ะค่ะ
ผู้ที่รับรางวัลนะคะก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีมากๆเลยนะคะ
ก็จะสังเกตเห็นว่าทางด้านของสถานีบริการของเราเนี่ย
เราจะเพิ่มเติมความสุขให้กับทางด้านของผู้บริโภคมาก

ขอบคุณทางปตทที่ได้จัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาครับ

สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ติดอาวุธในการลงทุนไปกับพวกเราทั้ง สาม คนในรายการ
รวยหุ้นรวยลงทุนปีที่ สี่ ทุกวันอังคารถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาจะพบกับมุมมองของผู้เชี่ยวชาญที่จะทำให้การลงทุนไม่ยากอย่างที่คิด เพราะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น กองทุนรวม น้ำมัน ทองคำ อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่อนุพันธ์ เราจะ
มีกลยุทธ์ให้ท่านทุกสัปดาห์ มาติดตามช่วงเส้นทางลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะครับ

ก็จะมีเนื้อหาสาระเรื่องของการบริหารจัดการเงินทอง
เรื่องของการลงทุนให้ประสบผลสำเร็จนะครับ

วันนี้ครับผมอยู่กับคุณอรพันธ์บัวประชุมนะ

อยากจะถือโอกาสพูดถึงแนวพระราชดำรัส

เห็นว่าทางคุณอรพันธ์บอกว่ามีหลายเรื่องมาก
ที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในเรื่องของการจัดการเงินทอง
ในเรื่องของการลงทุนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ค่ะ มีหลากหลายเรื่องมากเลยนะคะ
แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ดูแล้วโดนใจ
สำหรับคนที่ต้องการที่จะลงทุน
นั่นก็เป็นในเรื่องของคำสอนในเรื่องของความเชื่อมั่น

มันเหมือนกับว่าต้องมีความเชื่อจริงๆ แล้วเราต้องไปให้ได้ถึงจริง
นะคะเพราะว่าจากที่อ่านในพระราชประวัติของท่านนะคะ

อันนี้เราก็จะเห็นกันว่าฝนหลวงฝนไทย

ก็คือจะเป็นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
มีวันหนึ่งที่ในหลวงเนี่ยท่านได้เสด็จไปนะที่ภาคอีสาน
ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาคที่แห้งแล้งมาก
คือท่านก็มองไปบนท้องฟ้าเนี่ยแล้วก็มีเมฆมีอะไร
แต่ ไม่มีเมฆก้อนไหนเลยค่ะ
ที่จะมีทีท่าว่ามันจะรวมตัวกันเป็น ฝนตกลงมา อ๋อ

ใช่ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นผืนดินที่เรียกว่าร้อนแล้วก็แล้ง ครับ
แต่ด้วยความที่ท่านเองต้องบอกว่ามีพระเมตตา
ก็คือเอ๊ะทำไมล่ะเราถึงจะทำให้ฝนเนี่ยตกลงมาไม่ได้ อืม
ก็เลยมีความคิดตรงนี้เกิดขึ้น ตั้งแต่ หกสิบสอง ปีที่แล้ว ครับ อ่า
แต่ณตรงนั้นเนี่ย หลายคนบอกว่าเอ๊ะจะไปสั่งฟ้าสั่งฝนได้อย่างไรใช่ไหมคะ
อาจจะเป็นเรื่องที่ที่หลายคนนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเกิดขึ้นได้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนั้นเนี่ยท่านก็จะมองว่า
แล้วจะทำยังไงล่ะถึงจะทำตรงนี้ได้ ครับ
ท่านเองก็พยายามคิดหาวิธีการต่างๆมากมายเลย

จนได้ข้อสรุปว่าการที่จะมีฝนตกเนี่ย
มันก็จะมีในเรื่องของความชื้น

ถูกไหมคะถ้าเกิดว่าความชื้นมากๆ จนแบบทำให้อุณหภูมิเกิดความเรียกว่าเย็นจัด
จัดเนี่ย มันก็จะทำให้มีฝนเนี่ยตกลงมาได้ครับ

แล้วก็มีการส่งมอบต่อ นะคะให้อีกท่านหนึ่งเนี่ยไปศึกษาต่อ ครับ
เห็นว่าลองผิดลองถูกมาหลายต่อหลาย
หลายครั้งมากค่ะ กว่าที่จะมาทดลองเนี่ยเป็นครั้งแรกเลย
อย่างเป็น ทางการเนี่ยก็คือหลังจากตรงนั้นมาอีก สิบสี่ ปี ครับ
โอ้ใช้เวลาอย่างมากกว่าที่จะประสบความสำเร็จ
แล้วก็สุดท้ายเป็นฝนหลวงให้กับคนไทยได้เห็นนะครับ

ฝนหลวงมัน เกี่ยวข้องกับการลงทุนยังไงครับ ค่ะ
เกี่ยวข้องยังไงก็เลยทำให้มองถึงตรงจุดที่
เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ครับ
แต่ท่านก็ทำให้เป็นไปได้ ถูกไหมคะ อืม
เหมือนกันค่ะ ถ้าเรามามองในเรื่องของการลงทุน
ครับ บางทีเราบอกว่าเอ๊ะเราไม่น่าจะทำได้หรอก
แต่พอมามองเห็นท่านตรงนี้แล้วเนี่ยอาจจะเห็นว่าโห
ไม่น่าจะมีอะไรถ้าเราตั้งใจแล้ว
เราน่าจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้
เพราะฉะนั้นก็เลยมองมาถึงในเรื่องของเป้าหมายของเรา
ว่าเรามีเป้าหมายอะไรบ้างตรง นี้นะคะ ครับ
และเราเองก็ควรที่จะต้องไปให้สุดไปให้ถึง
ตามเป้าหมายที่เราต้องการไว้เหมือนกัน
ทุกอย่างเป็นไปได้ แต่ต้อง มุ่งมั่นต้องตั้งใจให้มากเพียง พอ ทุกอย่างเป็น ไปได้ใช่ ค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับที่ที่เราอยากจะเล่าสู่กันฟัง
ถ้าอ้างอิงมาจากแนวการทรงงานของพระองค์ท่านครับ

พอหลังจากที่ได้ทดลองแล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีฝนตกมาจริงแล้ว
ตามนั้นเนี่ยท่านเองก็ได้มีการเหมือนกับจดสิทธิบัตรเอาไว้
แล้วก็ให้คำเรียกว่าจำกัดความง่ายๆเอาไว้นะ
ว่าการทำฝนเทียมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกัน

ใช่ค่ะอย่างแรกเลยเขาบอกว่าต้องมีการก่อเมฆ ครับอื
ก่อเมฆนี่ยังไงคะก็คือเมฆเราเห็นอยู่เนี่ย กระจัดกระจายเลยครับ
ทำยังไงล่ะที่จะให้มันมารวมตัวกันได้ อ่าฮะ
อันนี้ค่ะก็เป็นหนึ่งทางที่ท่านบอกว่าเนี่ยต้องก่อเมฆให้ได้ก่อน ครับ
ก็เช่นกันถ้าเกิดว่าเรามามองถึงตัวเราเอง
การก่อเมฆตรงนี้ค่ะมันก็เหมือนกับการที่เราต้องมารวมก่อน
บางทีเราบอกว่าเรามีสินทรัพย์หรือเปล่า

ว่ามีอะไรจัดเป็นหมวดเป็นหมู่ซะ
มีเงินฝากเท่าไหร่เคยไปซื้อสลากออมสินอยู่บ้าง
มีเงินอยู่ตรงนั้นตรงนี้กระจัดกระจายใช่

แล้วก็อันไหนเนี่ยถ้ามันเอ๊ะมีซ้ำซ้อนกันมากเกินไป
รวมกันให้อยู่ที่เดียวกันได้ไหมนะถ้ามันกระจัดกระจายกันมาก ครับ
พอเข้ามารวมกันมันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้น
อันนี้คือการก่อเมฆเป็นขั้นตอนแรก
พอมีการก่อเมฆเรียบร้อยแล้ว
ท่านบอกว่าอย่างที่สองเมฆมาแล้วต้องเลี้ยงให้อ้วน ครับ

เลี้ยงให้อ้วนนะก็คือใช้
เพราะของท่านนี่ก็คือจะมีใส่สารอะไรต่างๆ ไปใช่ไหมครับ
คือเมฆมันก็มารวมตัวกันแล้วก็ ทำให้ตรงเนี้ย อืม
ให้มันอ้วนแล้วก็ให้ขนาดของเมฆเนี่ยใหญ่ขึ้น
เพื่อ ที่จะได้มีเม็ดน้ำหรือมีอะไรเข้ามา ครับครับ

ก็จะเป็นการนำเงินเนี่ยที่เรารวบรวมจากข้อเมื่อกี้เนี่ย อืม
มาลงทุนให้เหมาะกับสไตล์ของเราเอง
เพื่อให้เงินของเราเติบโตขึ้น

ใช่ ใช่เงินของเราก็สามารถเติบโตได้ผ่านการลงทุน

ใช่ค่ะเลี้ยง ให้อ้วนแล้วก็ต้องเลี้ยงให้ถูกด้วยนะคะ อืมครับอา

ใช่ค่ะ อันนี้อาจจะหนักกว่าเดิม ก็ได้เออ ครับ

ขั้นตอนที่สามนะคะก็จะเป็นเรื่องของการโจมตีนะคะ นะ ครับ

ท่านบอกว่าก็ถึงเวลาที่ต้องโจมตีแล้วล่ะ

ท่านบอกว่าก็เป็นในเรื่องของการโปรยสารเคมีแหละ
เพื่อเป็นการเปลี่ยนอุณหภูมิ
เร่งเมฆให้เป็นน้ำฝนนั่นเอง อ๋อ

เราก็มองเรื่องของการจับจังหวะ ครับ
ก็คือเอามารวบรวมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ว่าตรงไหนที่เราเอ๊ะมันเกินไปอะไรไป
ก็เข้ามาเรียบร้อย เราก็จะมาดูว่าครับ
มีอะไรที่เราจะลงทุนเพิ่มได้อีก ลงได้อีกไหมอืม
นะคะแล้วก็ต้องมีการลงทุนอย่างสม่ำเสม
ก็เป็นการโจมตีอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
มันก็คือการตรวจสอบพอร์ตการลงทุนของเรานั่นเอง
ว่า เรายังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้กับพอร์ตเราได้ตรงไหน บ้าง ใช่ ใช่ ค่ะ
ก็เป็นการก็ดูแล้วก็เพิ่มการลงทุน
แล้วก็โจมตีอย่างสม่ำเสมอก็เลยทำให้เราคิดไปว่าเอ๊ะ

โจมตีอย่างสม่ำเสมอ ต้องมีการลงทุนอย่างสม่ำเสมอด้วยเหมือนกัน ครับ อืม
อันนี้ก็ได้สามขั้นตอนแล้ว และสุดท้ายเราต้องทำอะไรครับใช่ค่ะ
สุดท้ายโจมตีไปแล้วก็จะต้องไม่หนีไม่พ้นค่ะเป็นการเพิ่มฝน
ก็คือพอมีอย่างนี้แล้วปุ๊บก็ต้องรีบนะคะ
เมื่อฝนใกล้จะตกเนี่ยก็เรียกว่าท่านเองก็จะโปรยน้ำแข็งแห้ง
ก็คือเพื่อที่จะทำให้อุณหภูมิของเขาของเขาเนี่ยลดลงแล้วก็ฝนจะได้ตกลงมาได้ครับ
ก็เช่นกันพอมาเปรียบในเรื่องของการลงทุนแล้ว
ก็คือถ้าเกิดว่ามันตกแล้วใช่ไหมคะเราก็มาเพิ่มเป้าหมายใหม่
ที่ท้าทายให้มากกว่าเดิม ครับ
อย่างถ้าเกิดว่าเป้าหมายเดิมที่เราทำเนี่ยเรียบร้อย นะทำได้สำเร็จแล้วค่ะ อา ครับ
อาจจะมองอุ้ยหนึ่งล้านได้มาละ อืม
ตอนแรกคิดว่ายากอยู่ อดทนทำจนได้แล้วอย่างเช่น
เปลี่ยนใหม่ไหมสิบล้านไหวหรือเปล่า
ทางตั้งเป้าหมายใหม่ให้มีความท้าทายมากยิ่งขึ้น ถูกต้อง

ไม่ต้องทำ อะไรแล้ว แล้ว มันก็จบไปแถมอา ครับ
เงินล้านตรงนั้นอาจจะหมดไปกับอะไรด้วยก็ไม่รู้
เราก็ต้องมาเริ่มทำเป้าหมายใหม่ให้มันใหญ่ขึ้นไปกว่าเดิม
ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเนี่ยฟังแป๊บเดียว

พระองค์ท่านยังใช้เวลาสิบกว่าปีกว่าที่จะศึกษาขึ้นมาได้
เพราะฉะนั้นเรื่องของความสม่ำเสมอเรื่องของวินัย

แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ยอมแพ้
บางคนลงทุนนะคะช่วงแรกๆไปลงผิด ขาดทุนเจ็บตัว อืม
เลิก เข็ด ใช่ เข็ดละ อืม
น่า เสียดาย นะคะแล้วก็หลุดไปก็คือไม่มีการลงทุนไปก็คือจะไปออมแต่อะไรที่ความเสี่ยงต่ำๆ ครับ อืมครับ
แล้วก็ผลตอบแทนช่วงนี้ต้องบอกว่าน้อยมาก
ไม่เหมือนในอดีต ถ้าในอดีตเราบอกว่าลงทุนในเงินฝาก
หรือออมในเงินฝากเนี่ย มีล้านเดียวได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว อืม

แต่เดี๋ยวนี้หา สิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่มีสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเลย

คุณอรพันธ์มีอะไรอยากจะแนะนำสำหรับคนไทย
ที่ที่อยากจะน้อมนำเอาแนวพระราชดำริแบบนี้
มาปรับใช้กับการวางแผนการเงินของตนเองบ้างครับ
ค่ะ ก็คือถ้าตรงนี้เนี่ยก็คือท่านก็บอกแล้วถ้าไปคือไปให้สุดจริงๆ
นะก็เหมือนกับว่าถ้าเรามีความพยายาม ตั้งใจแล้ว อืม
ครับต้องไปให้ถึงจุดหมายที่เราตั้งเอาไว้
อย่าไปล้มเลิกกลางคันค่ะ บางทีเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะเรามาไม่ถูกหรือเปล่า
ถ้าไม่ถูกถามว่าหยุดได้ไหมหยุดได้
แต่หยุดแล้วศึกษาให้ดีก่อนพร้อมทำตัวให้พร้อม
เพื่อที่จะก้าวต่อไป ก้าวใหม่ที่มั่นคงไปกว่าเดิม ครับ
อืมครับ คือพระองค์ท่านเนี่ยเป็นเป็นเป็นท่านแรกที่บุกเบิก
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะต้องศึกษาด้วยพระองค์เองเนี่ยนะ
แต่ทุกวันนี้เรามีนักวางแผนการเงิน
คอยให้คำปรึกษาเครื่องไม้เครื่องมือทางการเงิน
ก็ดูจะมีมากมายมากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ย

ก็มีโอกาสง่ายขึ้น แต่ทั้งนี้ ทั้งนั้น อืม
เราก็ต้องให้ข้อมูลที่ครบถ้วน
อย่างบางทีบอกว่าให้ข้อมูลมาเท่านี้ค่ะ
รับความเสี่ยงได้ไหมรับได้เต็มที่ไม่ไม่จำกัด
แต่พอเอาเข้าจริง หายไปนิดหน่อยบอกไม่ได้แล้ว
ตกใจ อันนี้ค่ะมันก็อาจจะเกิดการผิดพลาดตรงนั้นได้
ต้องดูให้เหมาะกับตัวเองจริง
ครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนักวางแผนการเงิน

เพียงแต่ว่าการพูดคุยกันกับนักวางแผนการเงิน

บางคนเนี่ยบอกว่าพอเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง

ลองพูดคุยกันกับทางนักวางแผนการเงิน

รวบรวมเงินมาแล้วไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทใด

ถ้าเรามองว่าความเสี่ยงมากเกินไปความเสี่ยงน้อยเกินไป
ก็ปรึกษาหารือกับทางนักวางแผนการเงินนะครับ
ทางกองทุนบัวหลวงก็มีนักวางแผนการเงิน

ติดตามเนื้อหาสาระดีๆ เรื่องของการวางแผนการเงิน